เจอกับพิษโควิดสิบเก้าต้องเลยกลับไปยังต่างจังหวัด
แล้วไปสร้างอาชีพด้วยการขายไส้กรอกอีสาน
เขาบอกว่าอร่อยเด็ดขนซื้อเพียบเลย
ติดตามในช่วงของตลอด กิน ตลอด กิน
นี่ รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
พ่วงข้างความอร่อยครับ
ไปเจอกับคุณสมศักดิ์ปลื้มกมลอายุสี่สิบปี
และภรรยาคู่ใจ
เป็นชาวบ้านหนองไผ่ตำบลตลุกดูอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี
เล่าให้ฟังอย่างนี้เขามีที่มาที่ไปกับพี่คนนี้นะ
พี่สมศักดิ์แกเจอกับปัญหาการระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
แกบอกว่าแกจำใจต้องลาออกจากการเป็นพนักงานขับรถผู้บริหารในบริษัทแห่งหนึ่งที่กรุงเทพ
เขาทำงานนั้นที่ กรุงเทพเนี่ย สิบปีแล้วนะลูกละเท่าไหร่นะฮะก่อนหน้านี้

ก็เดินทางกลับมาที่บ้านของภรรยาที่จังหวัดอุทัยธานี

แล้วขายไส้กรอกไส้กรอกอีสานเขาบอกว่าเขาพอมีวิชาเคยช่วยพ่อแม่ขายอยู่ที่จังหวัดชายภูมิมาก่อน
แล้วทีนี้มีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างใช่ไหมล่ะ ก็ต่อมาแล้วก็ขายแบบนี้เลยคุณผู้ชม กินน่ะ
ตะเวนขายตามบ้านเรือนต่างเขาบอกว่าของเขาเนี่ยอร่อยเด็ดรสชาติไม่เหมือนที่ไหน
ขายตอนแรกน่ะลูกละบาท คุณน่าจะพอเดากันได้ ค่ะ
เอาอย่างนี้ละกันเพิ่มหน่อยเป็นลูกละสองบาท โอเคไหมล่ะ โอเค ลูกค้าบอกได้เลยเพื่อให้คุณ พ่อค้าขายได้อย่างสบายใจ อ๋อ ก็ยังได้ นะ ค่ะ
ส่วนคนผู้กิน ผู้บริโภคเขาก็สะดวกใจที่จะซื้อ
เอางี้ละกันฮะเขาบอกว่าแถมนะผักสดพริกแกงไอ้ไอ้พิง
พริกที่แบบเป็นเครื่องเคียง พริกขี้หนูอะบางที่เรียกลูกโดด ขี้หนู
เม็ดเล็กนี่ ขิงดองอุ้ยนี่นี่อย่างนี้กัดไปนี่โดด

บ่ายเนี่ยจะไปตามตลาดนัด
เอางี้ใกล้ค่ำใครแวะเวียนไป
เขาจะอยู่ตรงนี้ครับที่หน้าร้านสะดวกซื้อในตำบลทัพทัน

แล้วเขาบอกว่าจะขายอยู่ประมาณสักสองถึงสามทุ่ม
ขายหมดก็กลับบ้านแล้ววันหนึ่งขายได้สักกี่ลูก ค่ะ

ก็เหลือกำไรก็เขาบอกว่าโอเคเป็นพันเป็นพันอยู่ก็พออยู่ได้
ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีมีทั้งลูกค้าขาประจำและขาจร

เขาเพิ่มราคาเป็นลูกละสองบาท
แล้วเขาก็เพิ่มปริมาณด้วยนะ
ไม่ใช่ลูกน้อยเท่าหัวแม่โป้ง

ดูเขาสะอาดสะอ้านนะเห็นไหมดูดิน่าทานมากคือดิฉันชอบ
เมื่อกี้เห็นมีที่ป้ายเขาเขียนแบบมีหมูวุ้นเส้นด้วยนะ
มีวุ้นเส้นกับหมูล้วนมีแบบเปรี้ยวแล้วก็แบบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย

วุ้นเส้นก็ชอบน้ำกินแล้วมันก็จะแตก แล้วมีเส้นวุ้นเส้นดึงแบบนี้น่าอร่อยดีเหมือนกัน
มีโอกาสลองไปอุดหนุนลองไปหาทานกันดูนะครับ
นานแล้วเหมือนกันเนาะไส้กรอกอีสานเนาะ